ไปดูควันหลงกันหน่อยนะครับ ก็มวยไฟท์ที่ต้องบอกว่า
ซึ่งเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะครับ
เนี่ยโอ้โหอาจจะห้ำหั่นกันมากแต่ดู
นอกสังเวียนครับโอ้โหดู น่ารักมากๆนะครับ
ก็เนี่ยครับแฟนเพจของบัวขาวบัญชาเมฆครับ
ได้ออกมาโพสต์ภาพที่ทางบัวขาวก็มาส่งโคตะมิอุระกลับไปยังญี่ปุ่นครับ
โดยทางบัวขาวก็ได้มีการสวมกอดนะครับตามในภาพเลย
แล้วก็โคตะก็มีการยิ้มแบบเป็นมิตรที่ดีครับ พร้อมระบุแคปชั่นว่า
ฝากถึงสาวๆทุกคนไม่ต้องห่วง วันนี้มาโอ๋น้อง
ส่งน้องกลับญี่ปุ่นแล้ว สาวๆให้อภัยพี่บัวได้แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างไรก็ตามเนี่ยบัวขาวในวัย สี่สิบ ปีก็จะมีชกอีกไฟต์หนึ่งนะครับ
เป็นไฟท์แบบจริงจังเลยในวันที่ สาม กันยายนนี้ ซึ่งจะพบกับทางเออร์แกนวาโรจากตุรกี
เป็นการต่อสู้แบบมือเปล่านะครับ ส่วนทางโคตะมิอุระก็ได้มีการโพสต์
ไอจีส่วนตัวนะครับก็ขอบคุณบัวขาวที่เป็นคู่ต่อสู้ที่ให้อะไรกับตัวเขามากนะครับ
แล้วก็เป็นคนที่ใจดีเป็นคู่ชกที่แข็งแกร่งมากๆ
รู้สึกซาบซึ้งมากที่ได้ขึ้นชกเวทีเดียวกับทางบัวขาว เป็นประสบการณ์ที่ดีอะไรจริงๆนะครับ
นอกนั้นเนี่ยก็จะมีการ กลับไปทางญี่ปุ่นนะครับทางโคตะเอง
แต่ว่าก่อนที่จะกลับเนี่ยก็ได้ไปท่องเที่ยวที่จังหวัดอยุธยาครับ
พร้อมแวะจุดแลนด์มาร์คสำคัญ นั่นก็คือทางวัดช้างอยุธยา
แล้วก็พันเนียดในตัวเมือง ก็มีการให้อาหารช้างแล้วก็นั่งช้างชมโบราณสถาน
โดยโคตะก็บอกว่าชื่นชอบทางอยุธยามากแล้วก็ชอบช้างมาก
สำหรับโคตะก็เดินทางกลับญี่ปุ่นไปแล้วนะครับเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับ